ดึกแบบนี้นะคะทานคาวแล้วตัดด้วยหวานซะหน่อย
หวานที่ว่านี้เป็นไอติมค่ะแต่ไม่ใช่ไอติมธรรมดานะคะ

เหมือนกับเราอยู่ในพัฒนาคารร้านอาหารจีนยังไงอย่างนั้นเลย
เพราะฉะนั้นตอนนี้พูดแล้วก็โอ้โหอยากชิมอยากชมเหลือเกิน

ตามคุณชดารัตน์โภคธนวัฒน์ไปชมไปชิมกันค่ะ

เข่งยักษ์ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่เมนูติ่มซำ

แต่เป็นเข่งใส่ไอศครีมหลากรสของร้านติมซิมไอติมเข่ง
ความพิเศษอีกอย่างคือที่นี่เขาใช้ตะเกียบ

เจ้าของร้านบอกว่าแรงบันดาลใจในการทำไอศกรีมใส่เข่งแบบนี้
มาจากคุณแม่ที่ชอบทานไอศกรีมค่ะ

จึงเกิดเป็นไอเดียเก๋ไก๋ไอติมเข่งเจ้าแรก

แล้วก็ตัวเราเองเนี่ยก็เหมือนเป็นลูกครึ่งไทยจีน
ก็เลยอยากจะเปิดร้านนี้ให้คุณแม่แล้วก็
ส่วนซิมเนี่ยมันก็เหมือนแบบเป็นคำเรียกแบบผู้หญิงจีนๆหน่อยอะไรเงี้ย
ก็เลยเอามาผสมผสานกันคือมันดูจำง่าย
แล้วก็เปิดร้านแบบเป็นแนวคอนเซ็ปต์

ที่นี่มีไอศกรีมโฮเมดให้เลือกมากกว่า สิบ รสชาติเลยค่ะ
เน้นรสเข้มข้นแต่ไม่หวานเลี่ยนจนเกินไป
แต่ที่แนะนำว่าไม่ควรพลาดเลย
คือรสนมภูเขาไฟ ยาคูปีโป้ และกะทิมะพร้าวอ่อนค่ะ
เลือกรสไอศกรีมได้แล้วก็มีท็อปปิ้งให้เลือกอีกหลายอย่างเลยค่ะ
เช่นซอสสตรอเบอรี่เกี้ยวกรอบหรือโกโก้ครันช์
นำมาโรยหน้าตกแต่งเพิ่มสีสันให้ดูน่าทานยิ่งขึ้น

ที่นี่ยังมีขนมปังปิ้งจัดใส่จานลายจีน
ราคาแผ่นละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท
เครื่องดื่มมีทั้งนมสดกาแฟอิตาเลียนโซดาและมิวเชค
วันนี้ขอเลือกสั่งคาราเมลนมสดเย็นชื่นใจ
ราคาแก้วละ สามสิบห้า บาทค่ะ
ใครมากับเพื่อนหลายคนจะสั่งเป็นเซตก็ได้ค่ะ
อย่างเซตนี้ชื่อซิมเนเจอร์ใหญ่เอ็กซ์ตรา
ราคาเซตละ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท
แบ่งเพื่อนช่วยกันทานได้ สามถึงสี่ คนค่ะ
นอกจากนี้นะคะทางร้านก็ยังมีกิมมิคเป็นมุม
สำหรับเอาใจคนที่ชื่นชอบการถ่ายรูปค่ะ
เราสามารถหยิบบรรดา prop เหล่านี้นะคะ
มาสวมใส่ถ่ายรูปเล่นได้ให้เข้ากับบรรยากาศร้านค่ะ

รสชาติไอศกรีมโฮมเมดแบบไอติมเข่งในร้านบรรยากาศสไตล์จีนน่ารักน่ารักแวะมาได้ที่ร้านติมซิมไอติมเข่ง ร้านอยู่แถวพระรามสี่ เปิดทุกวันยกเว้นวันพุธ ตั้งแต่เวลาบ่าย
โมงจนถึงเที่ยงคืนค่ะ ชดารัตน์ โภคธน